เอาไปกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะการเมืองว่าแซ่บกันแล้ว
ต่อกันที่สดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ลูกสาวพญานาคพูดแบบนี้ไม่มีใครหรอก
น้องธัญญาอาสยามค่ะถือเลิกดีทำบุญบ้านของเธอ
เคาะนาฬิกาไปเลยดูสิเก้าโมงตรงยัง
โมงตรงปุ๊บทำพิธีบวงสวงเทพเทวาเจ้าที่บ้าน
และพญานาคค่ะธัญญาเนี่ยเคารพนับถือมากเนาะ
หลังจากนั้นน้องก็รำบวงสวงถวายท่านค่ะ
อย่าบอกว่าอุ๊ยลำบ่อยยังไงไม่ช่วงนี้ไม่ได้ลำนานแล้วนะ
อันนี้นานทีนะคะก็มารำหน่อยละกัน
มีพี่สาวคนสนิทลาล่าขวัญนภามาด้วย
ที่รู้กันอยู่ว่าเป็นสายมูคู่กันมาร่วมพิธี
แล้วก็รำถวายกันด้วยคุณผู้ชมนี่สวยสดงดงามเนาะ

ว่าตั้งใจทำพิธีขึ้นบ้านในทุก๓๔ปีอยู่แล้ว
วันนี้วันดีก็เลยจัดพิธีบวงสวงรำถวาย

เชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเนี่ย
มีงานมีเงินเข้ามาแบบปังทุกวันนี้

เรียกเลยนะเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งค่ะ
มีธุรกิจส่วนตัวนะอยากจะสมหวังดั่งใจ
ขอไม่เท่าไหร่ขอร้อยล้านเท่านั้นเอง เออนะคะส่วนที่หลายคนบอกว่าอะรำอ่อนช้อยผ่านไปเอาให้มันรู้ใจแฟนบันเทิง
ไทยรัฐกันหน่อยเลขที่บ้านมาเลยค่ะบ้านทวีนันนะคะนี่นะคะเลขที่บ้านคือ

วันที่น้องทำบุญบ้านแบบนี้มันออกไป
ห้า นะ ตอนนั้นจำได้ไหม เออตอนนั้นจำได้อยู่
ตอนนี้ก็ไม่รู้อาจจะลองสลับกันดูแล้วกัน
ลุ้นแล้วกันวันนี้ว่าจะให้โชคกับแฟนที่กำลังดูอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะก็ตามติดกันนะคะหลายตัวเลขเลย

แล้วก็การรำถวายที่มันเป็นจุดเริ่มต้น

นี่ไม่ได้อวดเนาะ เล่าให้ฟังคือแบบปังมาก

งาน ช็อปสินค้า

วันนี้ก็วันที่สิบหกเนาะวันนี้ก็วันที่สิบหกนะ
จริงเป็นเลิกสะดวกแต่ว่าก็ตรงกับวันดีพอดี
เลขที่บ้านก็ เก้าสิบเก้าทับห้าแปด
ซึ่งอ่าวันที่ขึ้นบ้านใหม่ก็ออกตรงตรงเลยค่ะห้าแปด
วันนี้ทำบุญบ้านก็ขออย่าให้พลาด

เพราะว่ายังเหลือเวลาอยู่ที่จะพอไปซื้อลอตเตอรี่ได้

ย้ำอีกครั้งเลขที่บ้านเธอนะเก้าเก้าทับห้า
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าห้าแปดไปตรงกับเลขที่น้องไปร่วมพิธีบวงสวงมาก่อนหน้านี้ด้วย
ยังพอมีเวลาก็หาซื้อลอตเตอรี่กันไปแล้วกัน

แล้วคุณผู้ชมค่ะเชอรี่บอกว่าอุ๊ยเหลือเวลาอีกไม่ถึง